สัปดาห์ที่แล้วผู้เข้าแข่งขันทั้งห้าท่านผ่านการแข่งขันที่สุดท้าทายแบบหนึ่งต่อหนึ่ง
ร้อนร้อน เดี๋ยวก่อนทำไม่ทันยังไม่เสร็จเลย
ร้อนมากเลย ซินไปชิงแพ้การแข่งขันสามครั้งรวดจนต้องมาเจอกับอายะในเมนูกุ้งม้วนหลอดเลือด
สะเด็ดน้ำมันก็เสร็จแล้ว ฝีมือพัฒนาขึ้น จนเข้ารอบสตาร์เชฟสี่คนสุดท้าย
น ส่วนอายะผิดพลาดจากการทำกุ้งม้วนหลอดเลือด
การใส่ซอสมากเกินไปทำให้ซอสไปกลบรสชาติของกุ้งสด จนเขาไม่สามารถผ่านเข้ารอบสี่คนสุดท้ายได้
และค่ำคืนนี้ สตาร์เชฟทั้งสี่ต้องพบกับบททดสอบที่ยากที่สุด

เหล่าสตาร์เชฟซีซั่นที่หนึ่งปะทะกับสองกรรมการซูเปอร์เชฟผมขอท่าจางเลี่ยง
เธอคิดว่าฉันว่างอยู่บ้านเฉยๆเหรอ กลัวละสิ
พวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ พวกคุณต้องซวยแน่ๆ เวอร์ไปหรือเปล่า
เอาชนะผมให้ได้กันแล้ว กัน หรือจะเป็นการหยุดยั้งสตาร์เชฟสามคน สุดท้ายระวัง ตัวไว้เหอะ
การแก้แค้นไม่ได้ง่ายขนาด นั้น พวกคุณไม่เคยอยู่ในสายตาผมเลย
สตาร์เชฟ เริ่มต้นณบัดนี้
ก่อนที่ทุกท่านจะเดินทางมาถึงรอบนี้

แต่พวกคุณก็สามารถรังสรรค์เมนูออกมาได้ดี
จนเป็นสตาร์เชฟที่เก่งที่สุดในซีซั่นนี้

สู้ สู้ ขอบคุณหัวหน้าเชฟค่ะสู้ สู้สู้ อืม เป็นไรเจ๊
จากผู้เข้าแข่งขัน สิบ คนจนเหลือ สี่ คน

บรรยากาศการแข่งขันก็เข้มข้นขึ้นมากๆเลย
พวกคุณจะได้พบกับผู้ท้าชิงท่านแรกที่ใครก็คาดไม่ถึงมาก่อน

มาเยอะขนาดนี้เลยเหรอถอยฮะ
โอ้โห มากันเพียบเลย

ข้างหลังข้างหลังยังมีคนด้วยเหรอ?

เชฟอาหารเลิศรสจิ๋วคง
เชฟอาหารประณีตหลิวจือ

เชฟอาหารจัดจ้านซีหญิง
และเชฟอาหารละมุนไต้ชุนหยง โอ้อาจารย์ใต้

พวกเขาสี่คนเดินเรียงมาพร้อมกันเหมือนมีพลัง
หนุ่มหล่อสาวสวยรู้สึกไหม
พวกคุณมาทำไมพวกคุณเป็นอดีตไปแล้ว
เอาล่ะสตาร์เชฟใหม่ทั้งสี่ท่านระหว่างที่ประตูเปิดออก
ถ้าเทียบกับคู่ต่อสู้ที่พวกคุณเคยเจอมาก่อน ไม่มีความเหมือนเลยสักนิด
พวกเขาคือผู้ชนะในซีซั่นแรก
สตาร์เชฟเก่าทั้งสี่ท่านครับ คุณจิ๋วคงหลิวจือซีหญิง และไต้ชุนหยง
เคก่อนอื่นผมต้องถามคุณจิ๋วคงก่อนว่า
การกลับมาเวทีท้าประลองครั้งนี้ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วไม่ใช่ศิษย์พี่แล้วนะ
จริงไหม เออ มีความรู้สึกไงบ้างอะใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็รู้สึกเหมือนกับว่าได้กลับมายังห้องครัวที่มีความสุขแห่งนี้
เพราะผมได้สังเกตเทคนิควิธีการทำอาหารของพวกเขานะครับ
ทุกคนมีจุดบกพร่องในการทำอาหาร ซึ่งความจริงแล้วผมรู้
เพราะอย่างนั้นวันนี้ผมมาเพื่อทำให้พวกเขาแพ้ราบคาบ
สรุปครั้งนี้ พวกผมชนะ แน่นอนไม่ได้โม้ อ๋อเหรอ
ครับท่านต่อไปเราจะให้อาจารย์ใต้ชุนหยงทักทายกันหน่อย
ถึงสี่คนนี้จะเก่งมาก แต่ถ้าต้องแข่งกันแล้วก็
ฉันมั่นใจว่าเราชนะ แน่ Yeah. โอเค
เดี๋ยวเราจะให้สตาร์เชฟใหม่ได้พูดอะไรสักหน่อยกับสตาร์เชฟเก่านะครับ

บอกไว้ก่อนนะผมไม่ออมมือแน่นอน

ผมจะบอกพวกคุณให้นะพวกเราทำอาหารทุกวัน
ผมน่ะระดับขั้นเทพนะจะบอกให้

ตอนนี้พวกเราคันไม้คันมือเต็มที่แล้ว

ผมคิดว่าพวกคุณไม่น่าจะมีเวลาทำกับข้าวที่บ้าน

เดี๋ยวเดี๋ยวนะสองคนไม่ต้องไปต่อปากต่อคำกับไปชิงเขาแล้ว
เพราะเขาเก่งแต่พูดเรื่องอาหารแต่จริงๆไม่ได้เรื่อง
ใช่ผมพูดเรื่องอาหาร เก่งพวกคุณต้องระวัง คุณต้อง ระวังนะ

เขาคันมือเพราะว่าวันนี้เขาทาคาลาไมน์ทั่วมือ
เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ

ระหว่างสตาร์เชฟเก่าและใหม่ในการแข่งขันจะมีเพียงผู้ชนะเท่านั้น
ถึงจะมีโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไป

ถูกต้องได้รับรางวัลสุดพิเศษเลยล่ะ
ครับทุกท่านพูดถึงการทำอาหารมาเยอะแล้ว
ในวันนี้สตาร์เชฟเก่าและใหม่จะต้องดวลกันแบบตัวต่อตัว
สตาร์เชฟเก่ามีสิทธิ์เลือกคู่แข่งจากสตาร์เชฟใหม่โดยจะเลือกใครก็ได้
และนอกจากนี้นะ เดี๋ยวจะให้พวกคุณอธิบายเกี่ยวกับเมนูที่นำมาแข่งในวันนี้ว่า
มันคืออะไรกันแน่
ฉันฉัน เลือกฉัน เลือกฉันเลือกฉัน เลือกฉัน เลือก นะ
ถ้าหากวันนี้ผมเลือกไปชิง ทุกคนจะต้องดูถูกผมใช่ไหม

ทุกคนต้องคิดว่าผมรังแกเขาจริงไหมยังไง

ผมขอท้าจางเลี่ยง
ใช่เปล่าเล่าใช่เปล่ากลัวแล้ว นี่ ไม่นะไม่นะ พี่คง

คุณเป็นคนเก่ง คุณก็ต้องหาคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าใช่ปะล่ะ?
คนที่ชนะคือราชาถ้าผมเอาชนะคนที่เก่งกว่าได้
เอาละครับคุณจิ๋วคงตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องเฉลยว่า
คุณและจางเลี่ยงจะแข่งกันด้วยเมนูอะไรเชิญครับคุณจิ้วคง

ซาลาเปาทอดคืออาหารที่ผมถนัดละ
ทีมงานแกล้งผมแน่ พวกคุณจงใจแกล้งผม
ผมรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ คือมันต้องนวดแป้งเอง มีหน้าล่ะ
ตอนที่พี่คงเลือกผมก็ถึงได้รู้สึกมั่นใจขนาดนั้น
จิ๋วคงมั่นใจไหม มั่นใจทีเดียวแหละลองถามจางเลี่ยงเองก็แล้วกันว่าเป็นไง

ตายแล้วตายแล้วผมทำไม่เป็นจริงๆ
คุณหลิวจือถึงเวลาที่คุณต้องเลือกคู่แข่งแล้วนะครับ
อยากแพ้หรืออยากชนะบอกผมมาเลยนะอะคุณอยากชนะเลือกไปชิงอยากชนะอยากชนะ
ไม่ต้องเลือกคนอื่นแล้วนะแต่ถ้าอยากได้ท้าทายหน่อยก็เลือกอีเชียน
ดังนั้นคำตอบของคุณคือ ฮะยังไง ที่ไปชิง คนข้างๆอีเชียน
แน่ใจเหรอว่าจะเลือกฉันนะคะ แน่ใจสิแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คุณเย่อีเชียนคุณ กล้าตอบรับคำท้าหรือเปล่า คะ
กล้าค่ะ กล้าสิคะ มีอะไรต้องกลัวล่ะคะ

คือเมนูอาหารที่เขาถนัดจะเป็นเมนูที่ฉันทำได้ค่อนข้างแย่
ดังนั้นฉันคิดว่าค่อนข้างกลัวว่าเขาจะเลือกฉัน

สาม สอง หนึ่ง

เป็นไปไม่ได้อะใครจะให้เธอผัดแค่เต้าหู้กับหมาล่ะ
ให้ฉันทำเพิ่ม อีกจานก็ได้ ล่ะ ฉันจะเอาถั่วมากำหนึ่ง
ให้ฉันทำเต้าหู้เห รอ และหลังจากนั้นให้เธอบดถั่วเหลือง
พอบดถั่วเหลืองเสร็จแล้วหลังจากนั้นค่อยทำเต้าหู้
ทำเต้าหู้เสร็จแล้วก็ผัดหมูสับ ผัดหมูสับเสร็จแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายถึงกับเป็นเต้าหู้ผัดหมาล่ายังไงล่ะ อ๋อ

ก่อนจะเลือกคู่ต่อสู้ ผมมีคำถามว่า

คุณพร้อมจะพบกับผู้ชนะในซีซั่นที่แล้วหรือเปล่า

ผมจะบอกคุณว่าความจริงแล้วผมคมในฝัก

ชีหญิง คุณคิดว่ายังไงบ้าง

หึ เรียกผม จริงเหรออืม อืม

รู้สึกว่าบรรยากาศรวมทั้งเพื่อนๆให้ความรู้สึกเหมือนผมหมดหวังในเวลานั้น

โอ้ lobster จิ๋ว สามรส โอ้ โอ้

คราวนี้นายต้องตายอย่างสมเกียรติแน่

คู่สุดท้ายไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วนะครับ
ว้าวศึกแห่งประวัติศาสตร์นะเนี่ย
ตอนที่ฉันรู้ว่าต้องแข่งกับอาจารย์ชุนหยง

ขออย่าให้ฉันได้ทำหมี่อบเลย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

ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ หรอกไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้คืออะไร หนึ่งเปิดครับอะไร เอ่ย
หมี่อบ ตอนนั้นฉันงงมาก ดังนั้นฉันก็เลยคิดว่าเมนูนี้คือผัด

คิดผิดหรือว่าคิดถูก เสด็จพี่ฮองเฮา ฮองเฮา เพคะพวกเราเป็นพวกเดียวกันที่ไม่ชอบเสี่ยวเยี่ยนจือได้โปรดสอนข้าด้วย ว่าเมนูนี้ทำยังไงกันแน่ ดีใจด้วยดีใจ ด้วยฉันรังแกทุกคนล่ะและเธอก็หนีไม่พ้นนะจ๊ะ
สตาร์เชฟใหม่สู้สู้ อ่อนกำลังเหลือเกิน เสียงก็แผ่วครับ ขอเชิญสตาร์เชฟเก่าและสตาร์เชฟใหม่ประจำที่ยังหน้าเตาของตัวเอง
เตรียมพร้อมออกศึกครับ เชิญ สู้สู้ อะฉันอยู่เตาไหนล่ะ สู้